คุณผู้ชมเคยฟังเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบ
เฮ้ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงเหรอไหมคะ

น้องมสามคนนึงน้องเป็นผู้หญิงนะคะ
น้องขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุขาขาด
น้องจะได้เงินเยียวยาจากอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
ทั้งหมดห้าแสนบาท

แม่น้องที่เลิกกับพ่อแล้วไปมีครอบครัวมาอยู่กรุงเทพ

เพื่อมาสร้างขาเทียมใหม่
ขอให้แม่เอาเงินมาคืนให้หนูได้ไหม

ยังไงนะแม่หอบเงินเยียวยาของลูกที่ประสบอุบัติเหตุหนีไปกรุงเทพ

โอ้โหเรื่องนี้ต้องคุยกันยาวหน่อยนะคะ

เราไปคุยมาทั้งกับคุณแม่กับคุณพ่อแล้วก็น้องด้วยนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินลงไปหาน้องค่ะ

น้องโชว์ให้ดูเลยว่าเนี่ยค่ะบาดแผล
น้องขาขาดตั้งแต่หัวเข่าลงมาต้องใส่ขาเทียมนะคะ
พ่อกับแม่น้องเลิกกันตั้งแต่น้องอยู่ปหนึ่ง

ส่วนน้องไม่ได้อยู่ทั้งกับพ่อและแม่
ต้องอยู่กับคุณป้าที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาโดยตลอด

ขาซ้ายขาดขาขวาหักสองท่อน
สะโพกซ้ายแตกปอดฉีกสองข้าง
น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ยี่สิบแปด วันคือเกือบเดือนนะคะ

เป็นวันนัดจ่ายเงินเยียวยาห้าแสนบาท
แม่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมาเซ็นรับเงิน

เอาเงินให้น้องหนึ่งแสน
หลังจากนั้นมันมีเหตุการณ์บานปลายในครอบครัว
คือมีประเด็นเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดูลูก

น้องอยากทำขาเทียมใหม่เพราะอันนี้มันใช้ไม่ค่อยดีแล้ว

ตอนที่ร่างกายปกติน้องบอกน้องมีความฝัน

วางแผนเอาไว้เลยว่าจบมหกแล้วจะไปสอบทหาร
แต่พอมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้น้องบอก
มันเหมือนทุกอย่างมันพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา
คือแม่เอาไปแม่ควรจะเอาไปแค่ที่แม่เบิกมาจ่ายค่ารักษาหนูแค่แสนแปดไม่งั้นแม่
ก็เอาไปสองแสนแล้วอีกสามแสนให้หนูก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยงค่ะแต่นี้แม่ดันเอาไป หมดแล้วบอกว่า
ไว้นั่นพอหนูบอกว่าจะลงไปเรียนด้วยบอกว่าไม่ไม่ให้ลงไป
คือเราอุตส่าห์อยากลงไปเรียนด้วยเพราะว่าก็จะไปใช้เงินที่แม่เอาไปค่ะ อยากเอาไปเรียนต่อมสี่ค่ะ คือเราก็ไม่คิดว่าแม่จะ
ทีมข่าวเลยบอกว่าน้องลองโทรหาแม่ไหม
ลองโทรคุยกับแม่เลยว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แม่บอกว่าเงินยังอยู่ครบ

ไอ้สี่แสนเนี่ยแม่เก็บเอาไว้
เพื่อให้ลูกได้ใช้จ่ายในอนาคต

ระหว่างแม่ลูกเป็นข้อความที่บอกว่า

ที่ลูกเป็นคนพูดเองว่าลูกจะเอาแค่สองแสน

ส่วนเงินประกันสามหมื่นหกพันบาทโรงเรียนบอกว่าจะคืนให้

คุณพ่อน้องคือคนที่ได้สิทธิ์ตามชอบทำในการดูแลน้อง

คุณพ่อบอกว่าก็แยกทางกับอดีตภรรยา

ตั้งแต่น้องเด็กซึ่งต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวใหม่
พ่อเพิ่งย้ายกลับมาที่ร้อยเอ็ดเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง
ตอนไปตกลงเรื่องเงินเยียวยาที่ศาล

อยากให้แม่เนี่ยถ้าเห็นแก่ลูก

ก็ไปฟ้องร้องกัน ก็คืออยากให้ทางแม่
เอามาแบ่งให้ลูก
เพื่อจะมาเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องทุนการศึกษา
ของเขาครับ เห็นว่าคุณแม่เขาก็กลัวว่าเอ๊ะลูกจะไปสร้างที่ทับที่ใครอยู่ที่คนอื่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มีครับก็มีแต่ที่ของพ่อครับ ที่ของพ่อ เหมือนเขากลัวว่าคุณพ่อเนี่ยจะเอาเงินก้อนเงินอะไรเงี้ยไป ใช้กันเองฝั่งเนี้ย
ถ้าถ้าถ้าเอามาก็สร้างเลยก็ได้
เพราะว่าทางพ่อไม่พูดถึงเรื่องเงินสักครั้งเลย

คุณป้าระเบียบบอกว่าช่วงที่ออกจากโรงพยาบาลหลานเครียดมาก

แต่ป้าก็เป็นห่วงเพราะว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลใหม่
กลัวว่าหลานจะได้รับบาดเจ็บจะได้แผลได้อะไร

ส่วนเรื่องเงินหลานจะโทรหาแม่
เวลาเครียดทีเนี่ยหลานร้องไห้ถึงตีหนึ่งตีสองจนป้าเป็นห่วงมาก
กลัวคิดสั้นกลัวจะเครียดหนัก
ทีมข่าวเราเลยติดต่อไปหาคุณแม่ของน้องนะคะที่อยู่ที่กรุงเทพ
เงินสี่แสนยังอยู่กับแม่แม่ไม่ได้ใช้เงินอยู่ครบ

แม่บอกแม่ทยอยโอนเงินให้น้องไว้ใช้จ่ายเรื่อยนะ
ครั้งละหนึ่งพันบาทบ้างสองพันบาทบ้าง
ถ้าแม่ถ้าลูกขอเงินเนี่ยแม่ก็โอนให้ตลอดแหละ

ถ้าบอกว่าจะให้แม่โอนคืนไปเลยสี่แสนเต็มปึ้ง

ว่าจะเลี้ยงดูน้องยันจบปตี

บอกน้องก็ใช้หมดในระยะเวลาแค่แป๊บเดียว
ที่คุณแม่ไม่คืนเงินสี่แสนไป
เพราะว่าเงินแสนนึงคุณแม่ให้ไป

ตอนเช้าน้องโทรมาเอาอีกแสนนึง

ถ้าหากจะยุ่งยากเรื่องเงิน

เงินไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้ไหน
แต่แม่จะเก็บไว้อยู่นี่แหละ

แม่ก็พูดกับน้องว่าแม่จะคืนให้

คือเอาจริงนะคะเรื่องนี้เนี่ย
คือไม่รู้ว่ามันจะเป็นความยุ่งยาก
เป็นปัญหาหรืออะไรใดก็ตาม

อนาคตเขายังต้องไขว่คว้านะคะ

คือมันก็ต้องอนาคตลูกมาก่อนนะคะ